เคยน้ำแข็งติดคอไหมครับนะครับน้ำแข็งติดคอ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยยังแย่เลยนะนะครับแต่อันเนี้ย
เด็กขวบเดียวน้ำแข็งติดคอใครจะช่วยอะครับ
โอ้โห โอ้ ค่ะ โอ้เนี่ยครับคือ จะรอให้ละลายก็ช้านะ
ไม่ไหวล่ะค่ะ เออ นี่ครับเคราะห์ดีครับ

เสียงหลานร้องปั๊บนะครับโอ้โหรีบเข้าไปดูเลยอุ้ม
อุ้มหลานในท่าคว่ำแล้วก็ค่อยนะฮะ
ยกเขย่าเขย่าจนน้ำแข็งมันหลุดออกมา
แล้วคุณยายช่วยถูกต้องด้วยช่วยถูกวิธีด้วย
คุณพิษนะฮะเจ้าของคลิปแล้วเป็นแม่ของน้องพรีมอายุขวบเดียวเนี่ย
เล่าบอกว่าป้าของน้องเนี่ยเป็นผู้พิการทางเสียงนะ
้อนน้ำแข็งให้น้องกินพอน้ำแข็งติดคอตกใจทำอะไรไม่ถูก
ยายต้องรีบไปช่วยฮะ ที่โพสต์คลิปเพราะอยากจะเตือนพ่อแม่นะ ค่ะ
ให้ลูกกินอะไรต้องระวังนะครับอะไรที่พวกมีเมล็ดอีกอย่างนะ

เอาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
มีเด็กกำลังจะเข้าไปเสียบปลั๊กไฟชาร์จอะไรสักอย่างนะ
ชาร์จอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไร

เด็กผู้หญิงคนนี้ครับเอาสายชาร์จไปเสียบที่ปลั๊กสามตา
แล้วจู่มันมีประกายไฟลุกขึ้นมาเคราะห์ดีนะครับ
มันดับไปเองวูบเดียวนะฮะดับไปเองวูบเดียว
น้องผู้หญิงทั้งสองคนก็อยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เจ้าของคลิปยังไม่ได้มาชี้แจงว่าทำไมไอ้ประกายไฟมันถึงโอ้โห วาบออกมาขนาดนั้นเนี่ยครับ
ระมัดระวังให้ดีนะครับ คืออย่าเสียบค้างไว้แล้วอย่าเสียบทีเดียวหลายๆอัน
แล้วเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันนะครับบางทีมันโหลดฮะ ค่ะก็
เรื่องเล็กน้อยก็นำไปสู่ความเสียหายใหญ่หลวงได้ทั้งนั้นเลยนะคะ